คอยอยู่กรุงเทพมาโดนแล้วค่ะคำว่าโดนแล้วแปลว่าอยู่นานแล้ว
แต่ชื่อกรุงเทพมหานครเพิ่งจะเปลี่ยนเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
แต่เปลี่ยนชื่อภาษาอังกฤษจากแบงคอกเป็นกรุงเทพมหานคร คุณผู้ชมคะ
ช่วงนี้กรุงเทพยังคงฝนตกอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีข่าวออกมาด้วยนะคะ
ก็คือจะหนาวเลยอะค่ะช่วงสัปดาห์นี้เอาเป็นว่ามันมีความเป็นไปได้ยากละกัน
แต่ฝนที่ตกมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วยังคงตกต่อเนื่องและกระจายไปถึงภาคอีสานด้วย
คุณผู้ชมจะเห็นจากภาพถ่ายดาวเทียมตรงนี้นะคะ
ภาคอีสานณช่วงเวลานี้มีฝนเกิดขึ้นแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นแถวบุรีรำแล้วก็ลากยาวไปขอนแก่น
รวมถึงสกลนครและนครพนมค่ะ
อกจากนี้ภาคใต้เช้านี้ก็ยังคงมีฝนด้วยนะคะ
จุดนี้น่าจะเป็นพื้นที่จังหวัดชุมพร
ทีนี้ดูเรื่องของปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้ค่ะ
ลมตะวันตกแรงขึ้นแรงขนาดไหน
เมื่อช่วงก่อนหน้านี้ฝนตกในภาคเหนือ
แต่ทีนี้เขาแรงขึ้นแล้วทำให้ภาคอีสานเกิดฝนด้วย
วกกับลมหนาวที่กำลังแรงขึ้นเช่นเดียวกัน
และลมทะเลค่ะมาจากใต้แบบนี้พัดขึ้นไปเลย
ทำให้ภาคอีสานเกิดฝนได้
ตรวจสอบเรื่องของฝนกันต่อค่ะจุดไหนบ้าง
อุบลราชธานีบ้านดิฉันระวังเด้อค่ะ
มื้อนี้มีฝนรวมถึงภาคตะวันออก
กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

และภาคใต้ก็ยังคงมีฝนเช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นทะเล
โอ้โหภาคใต้เยอะด้วยนะคะ
โดยเฉพาะช่วงบ่ายเป็นต้นไปค่ะ
แม้ว่าฝนจะมีเยอะในภาคใต้แต่คลื่น

ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเป็นสีฟ้าเลย
คลื่นลักษณะแบบนี้สูงไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
เช่นเดียวกับฝั่งทะเลอันดามันตรงนี้ตรงนี้
ฝั่งทะเลอันดามันตรงนี้คลื่นไม่สูงเช่นเดียวกัน
ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวช่วงนี้ออกไปดำน้ำดูปะการัง

ลมหนาวความถี่ความถี่ของเส้นอากาศแบบนี้ค่ะ
มันแสดงว่ากำลังเขาค่อนข้างแรง
ลมหนาวที่มาจากประเทศจีนกำลังแรงแต่เห็นเส้นสีแดงไหม
เส้นสีแดงนี่คือเส้นความชื้น
นี่แหละคือคำตอบ
ก็คือภาคอีสานช่วงนี้จะมีฝนนะคะ
แล้วก็ความชื้นที่ยังคงอยู่ในประเทศไทย
ทำให้อุณหภูมิไม่สามารถลดไปได้เลย
เก้า องศาเซลเซียสมีความเป็นไปได้ยาก
แต่อุณหภูมิจะลดลงนิดหน่อยนะคะ
หลังจากที่ฝนตกไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานหรือว่าภาคเหนือ
เพราะว่าหลังจากที่ฝนตก
จะเห็นว่าอากาศมันจะเย็นขึ้นได้เล็กน้อย